อย่าไปยุ่งเกี่ยวดีที่สุดนะครับเรื่องยาเสพติด
ค่ะ ยังอยู่ที่บุรีรัมย์ครับเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ระทึก
บ้านหลังนี้เขาจัดงานศพให้กับคุณตา
ปรากฏว่าในคืนสวดศพคืนสุดท้าย
มีเสียงวัยรุ่นมาตะโกนโวยวายท้าทายไม่พอครับ

แล้วก็เห็นว่ามีปืนมาด้วย
นอกจากนั้นโยนมีดเข้ามาในบ้านงานศพอีกต่างหาก

วิ่งแล้วครับที่วิ่งเพราะว่าตำรวจมาฮะ

ตะโกนท้าทายขึ้นมึงขึ้นกูครับ

ห้าวจัดบอกเอามันเลยสิยิงรัวอย่างเดียว

เหตุการณ์นี้วัยรุ่นกว่า สามสิบ คน
ฟังไม่ผิดครับกว่า สามสิบ คนขี่มอเตอร์ไซค์
ยกพวกกันมาอาวุธครบมือมีระเบิดปิงปอง
มีปืนมีดดาบสปาต้าทุกอย่าง
ขวดแก้วเอามาคว่างปลาใส่บ้านที่เขาจัดงานศพ

อำเภอเฉลิมพระเกียรติที่บุรีรำนะครับ
จัดงานศพให้กับคุณตาอายุ เจ็ดสิบสี่
สวดศพคืนสุดท้ายแต่ไม่วาย

คว่างปลามีดเข้ามาคว่างปลาขวดแก้วเข้ามา
เชื่อไหมครับคนในบ้านงานเนี่ย
คนที่อยู่เฝ้าศพอยู่เป็นเพื่อนศพ
วิ่งหนีตายชุลมุนไปหมดเลย
ปิดล้อมบ้านอยู่นานสองนานครับ
ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายตำรวจมาถึง
ก็เคลียร์สถานการณ์ได้

แต่ทีนี้ วัยรุ่นกลุ่มนี้ไปกรีดรถจนเป็นรอยครับ
อาศัยนาทีที่ตำรวจมาถึงแล้วมันชุลมุนไง
บางส่วนก็ไปกรีดรถจนเป็นรอยอีก

ล่าสุดเนี่ยชาวบ้านเขาก็กำลังเคลียร์ที่ทางอะไรต่าง
ไปเจอร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้น
นี่ทางเข้าบ้านงานนะครับ ตัดภาพเข้าไปภายในบ้านงานเลยครับ จะเห็น
ความเสียหายที่พาไปดูตามพื้นหญ้าอะไรต่างๆเนี่ยจะมีเศษแก้ว แล้วก็มีมีดดาบแบบนี้ที่เก็บเอาไว้ได้ครับ

แล้วข้าวของภายในงานเขาก็เสียหายด้วย

ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นวัยรุ่นกลุ่มไหนที่มาก่อเหตุ
แต่เป็นไปได้ว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้อาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่า
คงไปเที่ยวงานประจำปีในตัวอำเภอเสร็จ
แล้วขากลับคงจะมีเรื่องเขม่นอะไรกันกับวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่ง
พอผ่านมาเห็นว่าบ้านหลังนี้มีคนอยู่เยอะ

หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน

ไม่มีใครในบ้านงานบาดเจ็บ
หรือเสียชีวิตแต่ข้าวของก็เสียหายไปไม่น้อยครับ

กลางครับตำรวจจะไปไล่เช็ควงจรปิดจับกลุ่มตัวกลุ่มคนที่ก่อเหตุให้ได้โดยเร็วต้องรีบจับนะครับคุณตำรวจผมแบบนี้นี่คือมันปล่อยไว้ไม่ได้นะอุกอาจเกินไป